สารเจ้าแม่งูจงอางและลูกแถวพระราม๒
คือคนจะไปเยอะไปกราบไหว้
เขาบอกว่าถ้าสมมุติเกิดว่าไปเจองูจงอางอยู่ด้วย

ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็บุกไปดูด้วยไปถึงศาลเจ้าแม่เลยค่ะ

โดยที่สารเจ้าแม่งูจงอังและลูกแม่ขวัญ
ที่ถนนพระรามสองซอยสี่สิบแปดเขตบางขุนเทียนเนี่ย
พอทีมข่าวของเราไปถึงก็เห็นประชาชนอยู่เต็มเลยนะคะ
ไปกราบไหว้ถวายของที่สารเจ้าแม่งูจงอังและลูก
คนที่ไปไหว้พอกราบไหว้ขอพรเสร็จแล้ว
เขาก็จะเอาพวกไข่ไก่ดิบมาถวายเจ้าแม่งูจงอาง

เหมือนเป็นการนำไข่ไปทดแทนไข่ของงูจงอาง
อันนี้เป็นเรื่องเล่าตามตำนาน

เธอก็โพสต์เหตุการณ์หลังจากที่ไปไหว้ขอพรเนี่ยค่ะเธอคนนี้
ขอพรที่สารเจ้าแม่งูจงอังและลูก
ทีนี้เธอเดินไปที่หน้าต่างด้านข้างศาล

แล้วมองผ่านหน้าต่างศาลไปแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เห็นเป็นงูหลายตัวเลื้อยผ่านไปมาอยู่ด้านล่าง
ทีนี้เธอก็บอกว่าการที่จะเห็นได้
ต้องเป็นคนที่มีโชคเท่านั้นถึงจะสามารถเห็นได้
และนี่ย้ำนะคะคุณผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วส่วนมากคนที่มาขอขอแล้วได้สำเร็จผล
ก็จะมีการนำไข่ไข่ไก่ดิบมาถวาย
หลายคนขอแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ทีนี้ตอนที่ทีมข่าวของเราลงไปถึงที่สารเจ้าแม่งูจงอางและลูก
ก็เจอคนมากราบไหว้ขอพรกันเยอะเลยนะคะ
มีการนำไข่ไก่มาถวายด้วย
เดี๋ยวไปฟังเรื่องราวของแต่ละคนที่มากราบไหว้ขอพรกันหน่อยค่ะ
ที่มาขอเพราะว่าก่อนหน้านี้เพื่อนซึ่งไปประเทศอื่นก็ติดตลอด
พอมาขอที่นี่ก็ผ่านหนูก็เลยลองมาบ้าง
เพราะว่าไม่อยากติดต่อมอเพราะเราไปแล้วกลัวเสียตังค์ฟรีอะไรอย่างนี้
ซื้อตัวไปไม่ได้เข้ามันก็เสียดายใช่ไหมคะ
ก็เลยค่ะได้
ก็นี่แหละค่ะก็คือถ้าเกิดก็คือหนูพูดว่าถ้าเกิดหนูได้ผ่านนะคะ
หนูก็จะกลับมาอีกครั้งนึงก็เอาไข่มาเก้าสิบเก้าฟอง
ก็มีความเชื่อค่ะพอดีขอโชคขอลาบก็ได้ทุกครั้ง
แล้วแต่ท่านอะหนูแบบไม่รู้ว่าคนอื่นก็ไม่รู้นะ
แต่ว่าหนูมาทีไรหนูถูก
ลอตเตอรี่ทุกที

คุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ส่งไลน์มาบอกกันหน่อย
เคยไปไหว้ขอที่สารเจ้าแม่งูจงอางและลูกไหมที่พระรามสองเนี่ยนะคะ

รวมถึงสิ่งที่ไปขอเนี่ยสำริดผลไหมส่งมาบอกกันหน่อยนะคะ
ซึ่งตอนที่ทีมข่าวของเราไปดูคนที่เขาไปไหว้สาร
เขาก็ไปยืนจ้องดูงูจงอางที่หน้าต่างศาลด้านข้างอะค่ะคุณสืบสกุล
แล้วก็เนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยนะมีงูจงอางตัวหนึ่งเลื้อยอยู่ข้างศาล
กำลังกินอาหารแบบนี้เป็นอาหารที่คนดูแลสารเขานำไปไว้ให้
ผู้ดูแลสารก็บอกนะคะให้ข้อมูลกับทีมข่าว
บอกว่างูจงอางที่อยู่ที่ศาลแห่งนี้มีเป็นร้อยตัวเลยนะ
อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยที่คนมาไหว้สารจะพบเห็น
แต่ว่างูเนี่ยไม่เคยทำร้ายชาวบ้านระแวกนี้เลย
ไม่เคยออกนอกเขตพื้นที่ศาลด้วย
ชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้เขาก็อยู่กันตามปกตินั่นแหละ
ดูสิคะ คนจะไปเยอะมากจริงๆ โดยเฉพาะช่วงวันใกล้วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
ก็จะไปขอพรกันนะคะ